สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart

กรุงเทพ ยาแผนโบราณตราคุณสำริด สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ส

นั่นชื่อจริงของเขาเหรอคะ วันนี้เขาเป็นมูไนท์
ก่น วันนี้พวกเรา

เหมียวม้าม้าเม เม ม้าเหมียว เม ค่ะ

ไม่มีใครกล้าพูดนอกจากคุณแม่ ใช่แล้ว
เมื่อวานเพ้อมากเพ้ออีหนุ่ม

เมื่อวานนี้พูดเยอะเมื่อวานน้อยแล้วนะคุณแม่
ปกติมากกว่านั้น

วันนี้นะคะเรื่องควบคุมสื่อข่าวหน้าหนึ่ง

ตอนนี้ กำลังเป็น ที่ถกเถียงกันว่าการที่จะมีพรบนี้ ไทยรัฐวัน นี้ค่ะ
มันจะทำให้เรียกว่าอะไรนะควบคุมสื่อไม่ให้มีเสรีภาพหรือเปล่านะคะ
ทางคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ด้านการสื่อสารมวลชนนะบอกว่ารับว่าได้
ลอกแบบมาจากซิงคโปร์เรื่องพรบนี้นะครับ

เมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่รัฐสภา
มีการประชุมคณะกรรมธิการหรือกรมทคือแปลว่า
คณะกรรมาธิการชื่อย่อจะเยอะหน่อยนะคะท่านผู้ชม เอ่อ ค่ะ
เป็นคณะกรรมการวิสามันกิจการสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ

ชื่อย่อก็ล่อเข้าไปครึ่งรายการแล้วนะฮะ
โดยนายคำนวณสิทธิสมานโฆษกวิป สป ทแถลงว่าพี่ หนุ่ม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

ปทเนี่ยนะฮะว่ามีสองเรื่องนั่นก็คือหนึ่งเป็น
แต่ขณะเดียวกันสูตรก็เหมือนกับก็มีจากพวกนึงก็บอกว่า
ก็ควบคุมกันเองไม่ได้ด้วยเพราะว่าบางคนก็เสนอข่าวที่
ตอนนี้ค่ะกทมของสปทเนี่ยนะคะ

ระหว่างการจัดทำนั้นมีนักกฎหมายคอยดูแลอยู่

มีกรรมธิการที่มาจากสื่อสารมวลชน
สนับสนุนและให้ออกใบอนุญาตขึ้นทะเบียนสื่อ
เขาบอกให้ขึ้นทะเบียนที่สื่อว่าทำไมต้องตีทะเบียนอะไรแบบนี้
เพราะมองว่ามีเกียรติและมีศักดิ์ศรีมากกว่า
ขอใบอนุญาตตามกฎหมายนั้นจึงเป็นการจัดระเบียบ นั่นไงก็มี ทั้งที่สนับสนุนและที่เห็นด้วย อื ม

มันเขียวแล้วเดี๋ยวนี้ บางทีตอนนี้เวลาแบบพูดแบบนี้ไม่ได้ออกหรอก

รู้จริงไม่ออกหรือเปล่าเดากับใครไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ไม่บอกเออพูดไปพูดมา
คุณแม่ไปหรือเปล่าเห็นไหมนั่นแหละ
เสียงเป็นเอกลักษณ์ มาอีกหนึ่งข่าวนะคะ
ไทยรัฐวันนี้เลยก็เรื่องของเกี่ยวกับที่เสม็ดนะคะ
มีงาน Smash in Love อุทยานก็ไม่ให้จัดคอนเสิร์ต
เม็ดแฉว่าเป็นญาติกับมธหนึ่งก็คือมีชาวบ้านมาต้านนะคะเรื่องนี้
แต่จริงมธหนึ่งพลเอกอนุพงศ์
อืมนั่นแหละเดี๋ยวเล่าเล่านี้ให้ฟังค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็ไม่อนุญาต
ให้มีการจัดคอนเสิร์ต เสม็ด in Love สองพันห้า
หรือว่าเสม็ดอินเลิฟครั้งที่แปดเนี่ยนะคะ
บริเวณหาดไซแก้ว แปดครั้งแล้วค่ะ แปดครั้ง
ก็จัดที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ด
วันที่ สาม มิถุนาที่จะถึงนี้แหละนะคะ
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงใกล้เคียงกับงานพระราชพิธีพระบรมศพ
ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะมีการจัดงานนี้

นายประยูนพงพันธ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าเนี่ย
เขาเปิดเผยว่าได้ทำหนังสือถึงพอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์นะคะ
เสนอนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยาน
เพื่อแจ้งมติของชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ผู้ประกอบการบนอุทยานหมู่เกาะเสม็ด
ที่ได้มาร่วมประชุมแล้วก็มีมติร่วมกันว่า

ถูกต้องก็คือชาวบ้านผู้ประกอบการโรงแรมต่าง
ได้ประโยชน์อะไรจากการจัดงานดังกล่าว
ดังนั้นต้องการที่จะให้ยุติ
การมีคอนเสิร์ตหลังจากนี้ต่อไปตลอดเลย

พี่คิดว่าทางนั้นจัดกันเองแล้วก็ชื่นชอบเพราะ

ก็บอกว่ากลุ่มชาวบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการยืนยันค่ะ
ส่วนการจัดงานในวันที่สามที่จะถึงเนี่ย
ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทที่หาดสายแก้วหาดทัพทิมอ่าวไผ่
ที่มียอดจองจากนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย
ผู้ประกอบการบอกเลยนะคะว่ายินดีคืนเงินให้สำหรับคนที่จองมาแล้ว
ก็ไปเที่ยวทะเลเฉยก็ได้นี่คะคุณ

ทะเลเฉยก็เสร็จอยู่แล้ว
คุณแม่เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้เพียงแค่เศษเงินเท่านั้นเองนะ
แต่ปัญหาที่มันตามมามหาศาลมาก
ก็คือขยะเละเทะไปหมดทุกเรื่อง
เละเทะแล้วก็ที่แบบว่าบางคนบอกว่าจองโรงแรมมาสองคนพากัน
มาสิบคนอะไรแบบนี้ทำข้าวของเสียหายเมาสุรา
เขาบอกว่าเขากลายเป็นว่ามันปัญหามันมีมากขึ้นด้วยซ้

มาดูกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ

ประเทศไทยตอนบนก็จะมีพายุร้อน
โดยมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะ
กับมีลูกเห็บตกแล้วก็มีฟ้าผ่าได้บางแห่ง
ใครอย่าได้สาบานอะไรเชียนะช่วงนี้

บริเวณภาคตะวันออกเชียงเหนือภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
จึงอยากขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว
ระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนร้อนด้วยนะคะ
ที่เกิดขึ้นไวด้วย

ส่วนภาคใต้เนี่ยยังมีฟ้าฝนขนองเกิดขึ้นด้วย

ยัง ยังไม่หยุดอีกยาวเลยเพราะมันเป็นฤดูร้อนเนี่ยฝนตกตลอด

มันชนกันความร้อนกับความชื้น
ดังนั้นสำหรับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอากาศร้อนค่ะ
โดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดนะไม่เยอะ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส

ที่เพิ่งกลับมาจากลมศักดิ์
ลูกเห็บตกหลังคาพังเลย

ผลิตที่ไหนเดี๋ยวบอกค่ะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก จะนึก อ่า ต้องผลิต สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบัน

ลา บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุด
คุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา ท่านผู้ชมที่อยู่ในกระแสของโซเชียลหรือว่าติดตามการเรื่องข่าวทั้งหลาย

คนที่สั่งไว้นะคะแล้วเขาบอกว่าเอามาทางมาเล
อดแล้วค่ะเพราะว่าสุรกากรจับหมดเลย
ได้กว่าสิบรังนะคะมูลค่าถึง ห้าหมื่น กว่าบาท ได้

ห่อนึงมันสองร้อยกว่าถ้าอยู่ในรังเนี่ยอาจจะถึงแบบ๑แปดสิบอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเมื่อวันเมื่อวานนี้นะคะด่านสุรกากรที่สะดาวคือจังหวัดสงขลา
ก็จับได้เขาบอกแถลงผลว่าลักลอบเข้ามาจากประเทศมาเลเนี่ย
รังมูลค่า ห้าหมื่น บาทประมาณนะคะ
จับกลุ่มได้อย่างต่อเนื่องโดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จับไปแล้วห้ารายก็ขนกันมาแอบเอาเข้ามาบ้างสองชิ้นบ้าง
ซุกมาในรถยนต์ซุกมารถโดยสารในตามตัวในกระเป๋าต่างๆนะคะ
คนละนิดคนละหน่อยคนละเยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเอามาขายในกรุงเทพเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยนะคะล่อเข้าไปถึงแปดร้อย
แต่ส่งไปทางมาเล เข้ามาทาง เออร้อยกว่าบาท แปดร้อย
เพราะมันคือแป้งและน้ำตาลแล้วก็ผงผงพิเศษตาร่มชูชิไม่ใช่นะ
อันนั้นกินเข้าไปไม่ได้ค่ะคุณพี่ ผงโกโก้
น้องก็ฟังเพลิน เออดีนะที่ช่วยขัด
เขาบอกว่าตามกฎหมายที่ถูกจับเพราะว่าเป็นการนำสินค้าเข้ามาเกินกว่าสองชิ้น
แบรนด์เนมกับไมโลเท่ากัน คืออะไรก็เหมือนกันหมดตอนนี้
ลุยวิตตองกับไมโลเข้าเกินสองชิ้นไม่ได้ไม่ได้
มีซุกซ่อนมาในรถยนต์ส่วนตัวรถโดยสารอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงต้องตรวจยึดและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหานำเข้าอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่ผ่านการเสียภาษี
ไม่ผ่านการขออนุญาตจากองค์การอาหารและยาหรือออยอร่อยเนี่ยนะคะ
ทั้งหมดมีต้นทางมาจากประเทศไนเจรีย
ก็คือทั้งหมดคือผลิตที่ไนเจีเรีย
ผลิตที่ไนเจรียแล้วก็ส่งมาถุงหนึ่งมีร้อยเม็ด
ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต้นทุนนะฮะหมายถึงว่าราคาส่งมา
ขายจริงที่มาเลก็ประมาณสองร้อยแต่มาถึงกรุงเทพนี่ก็คือ
ถึงสี่ร้อยห้าสิบตอนที่โหดมากคือแปดร้อยพี่จำได้
พี่ได้กินบ้างไหมคะเคยกินยัง เห็นใน เฟซบุ๊กก็หายอยากแล้วค่ะ
ร้อย เลิกกินเลยเหรอคะ เคยลองชิมนิดนึงอะ เป็นไงคะคุณ
กินไมโลเปล่าเขาบอกกินไมโลเปล่า คั่วกับน้ำนมข้นคล้ายๆ
อย่าเคี้ยวเยอะฟันไม่ค่อยดีเขาบอกตอนนี้เขาเข้มงวดมาก
เพราะว่าสินค้าที่ไม่ผ่านการเสียภาษีเนี่ยมันทำให้ประเทศเสียรายได้
อันนั้นก็เข้าใจได้

แต่หลายอย่างบางคนก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้คนไทยก็เป็นหนี้พุ่งเข้าไปแบบ
สูงขึ้นเหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดสามหนึ่งแสนบาท
ระบบป่ะตอนนี้เนี่ยจริงเมื่อก่อนนี้เราจะรู้สึกว่า
คนไทยเป็นหนี้นอกระบบเยอะกว่าแต่ณปัจจุบันนี้นะคะส่วนใหญ่เป็นหนี้ในระบบนะ
แล้วก็มีหนี้นอกระบบเนี่ยลดลงด้วยก็คือมาจากมาตรการของภาครัฐแหละที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ช่วงที่ผ่านมาเราก็จะมีข่าวว่าแบบทางรัฐบาลเองก็อยากจะช่วยเหลือเรื่องของหนี้นอกระบบอยู่แล้ว
ถูกไหมคะ แต่วันนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เปิดเผยถึงผลสำรวจสภาพแรงงานไทยที่มีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
บอกว่าแรงงานไทยกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังมีภาระหนี้นะ ยังมีอยู่ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ แปด ปี
ในจำนวนหนี้ที่สูงขึ้นเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการก่อนหนี้ของเขาคือไปซื้อทรัพย์สินที่แบบมันคงทนอย่างเช่นรถยนต์ที่พักที่อยู่อาศัยอย่างเนี่ยรถจักรยานยนต์คือจากเดิมเนี่ยกู้เงินมาเพื่อจะเอาไปใช้แบบใช้จ่ายทั่วไปแต่เดี๋ยวนี้คือมาเป็นทรัพย์สินมันก็ยัง
ทรัพย์สินได้คือเอาไปทำงาน ใช่ ไหมที่อยู่ อาศัย ขายต่อก็จะ มี กำไร อ่า ถูกก็มี รถ ก็ ยังมี กำไรได้เงินอะไรแบบนี้สำหรับปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเกิดจากรายได้ไม่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วก็ราคาสินค้าที่สูงขึ้นหมุนเงินไม่ทันไงคะ ก็เลยกลายเป็นหนี้ขึ้นมาจึงต้องการให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลืนี่ไง อโดยการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ สี่ร้อยสิบ บาทภายในสามปีที่จะถึงนี้ ลดดอกเบี้ย
ลดดอกเบี้ยเงินกู้ใช่ไหมคะ คุณพี่เหมียวว่ามีวิธีแก้ไขต่าง กันไป อืม โอ้ ยอีกอย่างหนึ่งที่ชอช่วยเหลือประชาชนได้อีกอย่างหนึ่งคือควบคุมราคาสินค้าค่ะแล้วก็ช่วย เหลือเรื่องของค่าครองชีพให้สอดคล้องกับรายได้ด้วยดอกเบี้ยเงินฝากไม่มีเลยตอนนี้กลัวแบงค์จะเก็บค่าฝากแบงค์ตังค์มาก เลย ถูก
ตอนนี้คุณพ่อพี่ไปรับเงินผู้สูงอายุทุกเดือนเลยนะ

จริงแล้วค่าใช้จ่ายเขาเยอะคนนั้นมากแต่เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเราลูก
เราก็ต้องรับไว้เป็นสิทธิ์นั้น
ได้พันหนึ่งนะอยู่ให้ถึงนะจ๊ะ โอเค โอ้ย
แน่ โอ้ยเก้าสิบได้สองพันแม่ได้เหรอ ได้งานสองพันเก้าสิบ ซื้อรถซื้อบ้านเลยนะ แม่ได้แล้ว อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ต้องรับไปค่ะ แอร์เมสเลยทุกเดือน ช่วงหน้าพี่

โทรศัพท์ไปหาอีกเหรอคะ สนับสนุนโดย Vios All is Possible.
เอาละค่ะมาเลยค่ะ
ก็เป็นข่าวกระหึ่มกันเลยทีเดียวนะคะว่า
ก็มาชี้แจงกรณีดราม่าเพจน้องมะลิ
เกิดการโต้กันไปกันมา

อาน้ำอ้อยของเราเนี่ยนะคะ
รุ่นน้องพี่ม้านะคะ ไม่หรอกเท่ากัน

เกิดจากคนนำภาพน้องมะลิเนี่ย

เพื่อหวังยอดไลค์นะเผื่อไม่

ไม่อยากที่จะให้คนนำลูกตน

อีกฝ่ายหนึ่งก็มีงานส่วนตัวด้วย

คือเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตรงนี้ก่อนที่ปรานบุรี

ไปทะเลกันจริงเนี่ยไปครบทั้งครอบครัวเลย คือ

ขาดแค่คนเดียว
อยู่ก็หยุดนิ่ง แวว ตาก็ เศร้าขึ้นมาทันที แล้ว ก็เศร้าอ๋อ อ๋อคือพี่ปอ
แต่ก่อนไปทริปเราก็บอกเขาว่า มันเป็นความตั้งใจของพี่ปออยู่แล้ว
ที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่โบแล้วก็พี่ปอเนี่ย
ไปพร้อมหน้าพร้อมตากันณวันนี้เขาไม่ได้อยู่ก็ไม่เป็นไร
โบทำแทน ส่วนกระแสดราม่าเนี่ยก็คือมันประมาณว่า
เราก็ไม่อยากที่จะให้เอาน้องไปเป็นเครื่องมือสำหรับการเรียกยอดไลค์
หรืออะไรที่ลงรูปน้องแล้วก็บอกว่าถ้าได้ยอดไลค์เท่านี้
อยากได้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าขอเถอะ
อย่าทำนี่เพราะว่าน้องเนี่ยวัยยังสดใสอยู่นะ
อย่าเอามาทำอะไรลักษณะแบบนี้เลยนั้นเนี่ยในไอจีเนี่ยเห็นเปลี่ยนเบอร์
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะเบอร์ที่ลงเนี่ยก็คือเบอร์น้อง
ไม่ใช่พอมีเบอร์ออฟฟิศก็เลยเอามาลงในไอจี
เพราะเขามีเบอร์บริษัทแล้วไงเข้าใจคำนี้ไหมไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ค่ะ

ส่วนกับอาน้ำอ้อยเนี่ยก็ไม่ได้ไป ปราน บุรี ด้วยไป ปราณบุรีด้วย
ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าอาเนี่ยหนีไปเที่ยวญี่ปุ่น

จริงเนี่ยอาน้ำอ้อยเนี่ยเขาก็มีความรู้สึก
เสียใจเหมือนกันนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งจริงมันไม่ได้เกิดมาจาก คือมันไม่ได้เกิดขึ้น

คือพอเราก็ถามไปบอกว่า
ตกลงไม่ได้ดูแลน้องโบกับมะลิแล้วเหรอ
เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้น
คือยังไงเนี่ยเขาทอดทิ้งไม่ได้
เพราะว่า ปอเนี่ยขอร้องว่าให้ดูแล ลูกเขาจนวินาทีสุดท้ายเลยนะก่อนที่จะ ลูกเขา
ก่อนที่จะหมดลมหายใจเนี่ยเขายังบอกให้ดูแลลูกเขา
ดังนั้นอาน้ำอ้อยก็จะต้องทำตามสัญญาที่จะดูแล
ในลักษณะของการดูแลจริงแล้วเนี่ยผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เนี่ย
ที่ก่อนหน้าที่จะแบบว่ามีเรื่องราวของพี่ปอไม่สบายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

หมายถึงว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันอยู่แล้ว
ตามภาษาไม่ใช่เรื่องงานแล้วตามภรรยากับผู้จัดการ
ทีนี้พอมาดูแลอย่างเต็มตัว
บางทีเนี่ย ทางฝ่ายน้องโบเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่า
มีความรู้สึกแบบกระทบกระเทือนจิตใจมา
ตั้งแต่เรื่องพี่ปอมายาวนานพอสมควร
ดังนั้นตัวเขาเองก็รู้สึกว่าสะเทือน
สะเทือนขวัญมายังไม่ยอมเลิกลา
จนกลายเป็นบางครั้งมีอารมณ์ที่แปรปรวน
เดี๋ยวก็จะแบบดีเดี๋ยวก็จะแบบหงุดหงิด

เขาไม่ได้สนิทกับอาน้ำอ้อยเท่าปอสนิท
อันนี้คือเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา
ดังนั้นเนี่ยพอเวลามันมีอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
มองอะไรคนละต่างมุมกัน
มันก็จะมองอะไรที่สวนทางกันอยู่ตลอดเวลา
แต่อาน้ำอ้อยเนี่ยมันก็งอนกันเป็นเรื่องธรรมดานะ

ดังนั้นเนี่ยพอมันมีเรื่องราวแบบนี้
อาอ้อยเนี่ยเป็นคนที่ต้องประคับประคอง
แล้วพูดส่งท้ายนะกับดิฉันไว้ว่า
ยังไงช่วยเชียร์ น้องโบแล้วก็น้องมะลิด้วย
เพราะว่าเขาเนี่ยยังจะต้องคอยดูแลลูกอีกทั้งสองคน
ก็คือลูกกับสามีเก่าที่เป็นน้องผู้ชายใช่ไหมคะ
กับน้องมะลิซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความต้องการที่ปทฤษฎีเนี่ย
เขาเป็นคนฝากฝังเอาไว้เลยทีเดียว
ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
พอมามีภรรยามีลูกมีเต้าเขาก็ต้องคอยดูแลต่อไป

ดังนั้นก็มีอะไรก็ว่ากันไป อืมนะ
มีอะไรบ้างแต่ไม่ใช่ถึงก็แตกหัก
สรุปตามข่าวที่ได้มาตอนนี้ก็คือเป็นเช่นนี้นะครับ

แหละก็คือพี่น้ำอ้อยนี่แหละ เกิดเรื่องใหญ่แล้วที่เราชอบดูกันว่าหนุ่มอะ มี
ก็คือมดดำเนี่ยคือแม่ที่แท้จริงของมายู
เดี๋ยว พี่พูดใหม่อีกทีหนูฟังผิดหรือ เปล่า ฮะ ฮะฮะ

ว่ามดดำเขาเจอกับอีหนุ่มก่อน
เมย์เขาถือว่าเขาเป็นหลวง ปรากฏว่าตอนนี้มายูนะคะ
เรียกชื่อเพื่อนของพ่อแม่ได้คนเดียวคือมดดำ
มดดำแล้วคนที่สอนคืออีหนุ่มกัญชัย
สอนลูกให้เรียกมดดำไม่ให้เรียกพี่ไม่ได้อะไร
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยแล้วพวกเราเองก็รู้ว่า
หนุ่มมันเป็นคนสอนมาอยู่ปรากฏว่ามาอยู่ก็เรียกอย่างนี้
แล้วเมย์ก็เอามาลงใช่ไหมในไอจี
ทุกคนก็ขำกันแต่ปรากฏว่ามีคนมาเม้นว่า

แล้วก็พัฒนาการช้ากว่าเด็กวัยเดียวกันนะเนี่ย
แล้วก็พูดไม่เป็นเด็กเกเลพูดจาไม่น่ารัก
คุณเมย์ขึ้นเลยขึ้นเลยไฟแลบเลยบอกว่าคุณจะรู้เรื่องลูกคนอื่นได้ไง

ว่าคุณจะรู้เรื่องลูกคนอื่นพัฒนาการช้าได้อย่างไร
ก่อนอื่นดูตัวเองก่อนพัฒนาความคิดตัวเองก่อน
อย่าออกตัววิจารณ์ลูกคนอื่นให้มาก
บอกเลยค่ะอึ้งอึ้งนี่

บางทีเราเข้าใจนะเวลามีใครมาว่ามาว่าลูกเราเราก็คงไม่ชอบนะ

ไม่เหมือนกันชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อิจฉาความสุขของคนอื่น
แต่บอกว่ามายูไม่เป็นเด็กไม่ธรรมดาค่ะ
วันนี้ดีใจมากจะได้ดูโป๊แตกแล้ว ทำไม อ๋อไม่ใช่
แตกวันนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะเราจะเริ่มต้นวันที่ห้า วันที่ห้านะ ขอไปรักษาเสียงก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป